ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ออดัสคัลเลอร์สีผมยอดนิยม
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
แทนที่จะบริการเรากลับไปวิ่งบอกกัปตัน
กัปตันมาบอกไล่ลงจากเครื่องเอ้า
พอดีดิฉันจะต้องขึ้นเครื่องบินของสายนกแอร์
กลับเที่ยวบินสิบโมงเช้าที่ดอนเมืองไปอุดร
บอกว่าน้องถ้าพี่มีเวียนอะไรอย่างเงี้ย พี
ขอยืมกุญแจช่วยพี่หน่อยนะ

เราไม่ลงทำไมต้องให้เราลงล่ะเขาก็บอกว่ามันเป็นกฎของการบินให้ไปไม่ได้แล้วบอกว่าแล้วเราไม่เห็นคุณไม่เห็นเขียนขึ้นป้ายอะไรไว้เลยอะว่าคนเป็นโรคอะไรเป็นโรคอะไรขึ้นเครื่องไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็ก็เอาเอกสารมาให้เซ็นว่าถ้าเป็นอะไรตายอยู่บนเครื่องบินเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบนะ แล้วคนในเครื่องเห็นเยอะไหม
มีอาการยังไง ทั้งหมดทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเต็มเครื่องบินเลย
แล้วดิฉันก็นึกเสียใจคนที่นั่งข้างๆด้วย
ผู้ชายคนหนึ่งอะก็ว่าเขาบอกเขาไล่ดิฉันลง
แล้วดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะลงทำไมดิฉันไม่ได้เป็นไร
เสร็จแล้วแล้วก็พอครั้งนั้นเขามาบอกว่า ต้องลงเราบอกว่าต้องคืนเงินให้
เขาก็พูดเสียงดังขึ้นมาเลยผู้ชายที่นั่งข้าง
เขาบอกมาคนบนเครื่องบินมาเรี่ยไรคนละบาท
ให้ผู้หญิงคนนี้ลงจากเครื่องไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะภาพข่าวนี้คุณผู้ชมน่าจะเห็นการแชร์ผ่านทางโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็เป็นข่าวที่อยู่ในแวดวงที่อาจจะใกล้ตัวหน่อย
เฉพาะคนที่เดินทางหรือว่าได้ข่าวคราวของสายการบินเยอะนะคะ
วันนี้ที่เราจัดรายการเราติดต่อทั้งสองฝั่งนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของผู้ที่ออกมาให้ข่าวตามที่อยู่ในคลิปนะคะ

ซึ่งสายการบินนกแอร์เนี่ยทราบว่าเราจัดรายการวันนี้นะคะ
แต่เลือกที่จะไม่ชี้แจงเพิ่มเติมจากเอกสารที่นกแอร์ออกมา
เพราะฉะนั้นที่ฉันจะยืนตามนี้นะคะยืนตามนี้ของนกแอร์เท่านั้นนะคะ
ในขณะที่เดี๋ยวเราจะโฟนอินกันนะคะ
เพราะว่าผู้โดยสารคนที่ว่านี้เนี่ยนะคะ

ดิฉันไม่แน่ใจว่าเกิดความเข้าใจผิด
ว่ามีความไม่พอใจเรื่องท่วงทำนองของการสื่อสาร
หรือรู้สึกว่าการให้เหตุผลไม่เป็นที่น่าพอใจ
ไม่แน่ใจว่าสาเหตุที่ทำให้เธอเสียความรู้สึกที่สุดนั้นมาจากอะไรกันแน่

คุณยศวดีปานเง่าคุณยศวดีสวัสดีค่ะ

ค่ะเอ่อตอนนี้ถือว่าเรา ไม่ไม่โกรธไม่โมโหไม่น้อยใจไม่เสียใจไม่หงุดหงิดอะไรแล้วนะคะ

เข้าใจกับเหตุการณ์ว่าแต่ละคนที่อยู่บนเครื่องก็คง
ตอนนี้ดิฉันขอกล่าวก่อนได้ไหมคะ

เชิญค่ะ ค่ะดิฉันอยากกล่าวพูดว่าดิฉันอยากขอโทษผู้โดยสารที่ฉันทำให้เขาล่าช้า
แล้วดิฉันมาคิดแล้วดิฉันก็ไม่โกรธ
เพราะว่าดิฉันเข้าใจว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีอารมณ์กัน
แล้วณเวลานั้นทุกคนก็อยากกลับบ้าน

ตอนนี้ค่ะตอนนี้อาการทางกายของคุณยศวดีเนี่ย
ตอนนี้ยังมีอาการปวดหัวหรือวิงเวียนอะไรอยู่ไหม

เราไม่เป็นอะไรตั้งแต่เราออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ

ถ้าถามตามข่าวที่ออกมาเนี่ยคือ

แล้วไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลแล้วตัวเองรู้สึกปวดหัวพอดี
ก็เลยตรวจซะว่าตัวเองเป็นอะไรใช่ไหมคะ

เชิญค่ะ พอดีดิฉันไปเฝ้าน้องค่ะ
น้องป่วยแล้วดิฉันก็อดนอนกับเขาเพราะว่าเขานอนน้อยมาก

ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองมันเหนื่อยแล้วก็รู้สึกวิงเวียนค่ะ

เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรานอนน้อยมากในสองสามวันนั้นค่ะ

คือน่าจะน่าจะมาจากการที่นอนน้อยใช่ไหมคะถ้าเรารู้สึกเองนะคะ

มันมากขนาดต้องไปต้องไปตรวจเลยเหรอคะคุณยศวดี
ดิฉันก็รู้สึกว่าดิฉันวิงเวียนค่ะวิงเวียนแล้วแม่ก็เป็นห่วงค่ะ
ก็เลยเพราะว่าพอดีคุณหมอเขาเข้ามาตรวจน้องชายด้วยเราก็เลยเออขอตรวจไปด้วยไปเลยค่ะ
ซึ่งตรวจแบบจริงจังเลยไหมคะหรือว่าแค่ถามแบบถามคุณหมอ
ก็ได้ลงไปตรวจตรวจเลยค่ะ
ค่ะ คุณหมอสรุปว่าอะไรคะตามเอกสารเนี่ย
คือการวินิจฉัยโรคคือเวียนศีรษะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าตามคุณหมอเขียนค่ะใช่ค่ะ

จริงแล้วคุณหมอได้พูดอะไรมากกว่านี้ไหมคะ
ว่าอาการน่าจะเป็นอะไรเกิดจากอะไรให้ระวังอะไรบ้างนะคะ
ก็ไม่เลยนะคะคุณหมอก็บอกว่ามันเป็นอาการของวิงเวียนศีรษะ

ก็อาจจะเป็นเพราะว่านอนน้อยเราพักผ่อนไม่เพียงพอค่ะ
ค่ะซึ่งในบทสนทนากับคุณหมอเนี่ย
คุณยศวดีบอกว่ากำลังจะขึ้นเครื่องกลับต่างจังหวัดเหรอคะ

คือตอนเราจะกลับคุณหมอถามค่ะว่าจะกลับบ้านยังไง
ดิฉันก็บอกว่าดิฉันจะกลับโดยเครื่องบินค่ะ

ก็คุณหมอก็ไม่ว่าไงคะคุณหมอก็บอกว่ากลับได้ค่ะ
ดิฉันก็เลยพูดแห่หมอไปว่าคุณหมอคะกลับได้ไหมคะ
คุณหมอก็บอกกลับได้ก็บอกไม่ได้เป็นไรนี่สบายมากค่ะ
ค่ะคุณหมอให้ยาอะไรบ้างคะ
คุณหมอให้ยาอะไรบ้างอืมภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย

อะค่ะ เดี๋ยวนะคะคือเป็นวิตามินบำรุงร่างกายหรือว่าเป็นยารักษาโรค
หรือเป็นยาระงับอาการคือพอจะบอกคร่าวๆเอาคร่าวๆ
คือก็น่าจะเป็นยาระงับอาการวิงเวียน
ค่ะเพราะเราวิงเวียนศีรษะใช่ไหมคะคุณจอมขวัญ
คุณยศวดีได้มาหลายตัวไหมคะยานะคะ
ก็ไม่อะค่ะ จะมีวิตามินบีอะค่ะที่จำได้
คุณหมอไม่ได้สั่งอะไรละเอียดเลยให้ระวังให้ดูอาการของตัวเองให้ดี

ไม่มีเลยค่ะคุณหมอยังยังแบบเห็นเราเหมือนเราปกติมากเลยค่ะ ค่ะ
ทีนี้คือพอตรวจพอตรวจกับคุณหมอวันนั้นเนี่ยแล้วก็เดินทางกลับวันนั้นเลยถูกไหมคะ
ยังค่ะดิฉันยังพักอยู่ที่กรุงเทพดิฉันออกจากโรงพยาบาลตอนสิบโมง
แล้วก็พักอยู่ที่กรุงเทพค่ะตอนเช้าที่มาขึ้นเครื่องค่ะ
ก็คือ ข้ามอีกคืนนึงใช่ไหมคะ ตอนเก้าโมงค่ะ

ข้ามอีกคืนนึงแล้วก็ขึ้นเครื่องตอนเช้า

ซึ่งตอนที่ตื่นมาตื่นมาวันที่ขึ้นเครื่องกลับบ้านเนี่ย
อาการวิงเวียนปวดหัวยังมีอยู่ไหมคะ

ดิฉันบอกว่าดิฉันไม่มีไม่เป็นอะไรเลย
ทีนี้ค่ะทีนี้คือที่ถามละเอียดไม่ใช่อะไรค่ะ
เพราะว่าดิฉันพยายามจะซัก จะพยายามจะซักไซส์เพราะว่าในข่าวเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าสื่อสารตรงกันหรือเปล่าว่า
ตกลงแล้วคุณยศวดีไม่ได้เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
คือณตอนนั้นดิฉันไม่ได้เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ

คือเป็นอยู่เป็นคือเคยเป็นใช่ไหมคะ

ดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาใช้คำว่าโรคหรืออาการน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ย คือ
คือเราก็สามารถที่จะเคยเป็นโรคได้เนอะ
ปวด ท้องท้อง เสียอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกันค่ะคุณจอมขวัญ เข้าใจค่ะ ค่ะ
ดิฉันก็ยอมรับว่าดิฉันเคยเป็นค่ะ
แต่ว่าณเวลานั้นที่ฉันหายแล้ว
ดิฉันไม่ได้เป็นตอนขณะที่ดิฉันได้นั่งไปขึ้นเครื่องค่ะ
ตอนตรวจกับคุณหมอบอกไหมคะว่าเคยเป็นน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ
ดิฉันก็อธิบายอยู่ค่ะอธิบายคุณหมอฟัง
เพราะว่าคุณหมอต้องถามอยู่แล้วว่าเป็นอะไรแพ้ยาอะไรเคยเป็นอะไรอย่างนี้

น้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยคุณหมอที่ตรวจคุณยศวดีทราบใช่ไหมคะ

คุณหมอทราบตอนที่ไปตรวจว่าคุณยศวดีเคยเป็นนะคะ
แต่คุณหมอไม่ได้ท้วงติงอะไรมากกว่าแค่ออกมาว่าเขียนว่าเวียนศีรษะ

พอเดินขึ้นเครื่องนี้ค่ะเดินขึ้นเครื่องไปดิฉันเห็นคนเขาเข็นวิวแชร์
ดิฉันก็เลยมานึกถึงเหมือนกับว่าเผื่อเหมือนจะทำให้ปากตัวเองนี่พูดเร็วเกินไป
ก็เลยไปพูดไปพูดไปบอกเขาว่าน้องเกิดตอนลงอะถ้าพี่มีอาการวิงเวียนอะน้องเรียกวิวแชร์ได้ใช่ไหมคะ น้องเนี่ย

ที่เช็คที่ตอนเดินเข้าไปในเครื่องอะค่ะ คนที่รับตั๋วค่ะ
เข้าเครื่องใช่ไหมคะ เข้าไปที่ อ่าเข้าไปในเครื่องบินแล้ว เข้า เครื่องค่ะ ตอนนี้
ที่ประตูเครื่องบินนะคะ ค่ะ อ่าอ่าค่ะแล้วยังไงต่อคะ
แล้วเขาก็ไปถามว่าพี่เป็นอะไรเหรอเราก็เลยบอกว่าอ๋อพี่วิงเวียนพี่เป็นโรควิงเวียน
เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเออก็ถามว่าได้นอนโรงพยาบาลไหมเราบอกว่าได้นอน
เขาเลยถามว่ามีใบรับรองแพทย์ไหมแล้วก็เอาใบรับรองแพทย์ให้เขาดูค่ะ
ก็คือใบ ใบที่ให้เราเนี่ยแหละนะคะ แล้ว
ค่ะใบรับรองแพทย์ที่คุณหมอให้มาจากโรงพยาบาลนะคะ

เขาก็เชิญดิฉันไปนั่งที่นั่งค่ะ
พอไปนั่งที่นั่งสักครู่นึงเขาก็เขาก็กลับมาถามค่ะว่าตัวนี้มันไม่ใช่ใบรับรองแพทย์ค่ะ
แล้วไงต่อคะ เจรจาคุยกันว่ายังไงต่อคะ ก็
เขาก็บอกว่าตัวนี้ไม่ใช่ใบรับรองแพทย์ดิฉันก็บอกว่าดิฉันก็ไม่ทราบ
เพราะว่าอันนี้คือแพทย์ให้มา ดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าคุณอยากคุยกับแพทย์ได้ไหม ค่ะ
เราจะต่อสายให้เราก็เลยต่อสายไปที่โรงพยาบาลค่ะ
แต่ก็ก็คือได้คุยกับคุณพยาบาลแต่ทางเจ้าหน้าที่บนสายการบินก็ไม่
ไม่ฟังอะค่ะไม่ฟังเจ้าหน้าที่พยาบาลนะคะว่าเราสามารถที่จะขึ้นเครื่องบินได้ค่ะ
โดยที่เขายืนยันว่าต้องการเอกสารใช่ไหมคะ
แล้วเขาก็ต้องเขาก็พูดว่ายืนยันต้องการเอกสารแต่ว่าใบรับรองแพทย์ดิฉันให้ไปแล้วไงคะ
ดิฉันให้ใบรับรองแพทย์ไปแล้วแต่ใบรับรองแพทย์เนี่ยจะระบุอะไรยังไงดิฉันก็ไม่ทราบหรอกค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่ทราบว่าสายการบินต้องการอะไรระบุแค่ไหน
เราก็บอกว่าให้คุยกับทางแพทย์เลย
เพราะว่าจริงแพทย์ก็สามารถที่จะส่งไลน์ส่งเมลหากันได้ณเวลานั้นนะคะ

คุณยศวดีในระหว่างที่บอกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ย
พูดคำว่าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันหรือมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากันไหมคะ
ดิฉันบอกว่าดิฉันเคยเป็นค่ะ

แล้วที่บอกว่าให้เอกสารเขาดูเนี่ยคือมันมีอาการระบุแค่นี้เนี่ยนะคะ
คือทางสายการบินก็ยังยืนยันว่าต้องขอใบรับรองแพทย์ถูกไหมคะ
แล้ว ทีนี้คนที่ตัดสินใจที่บอกว่าคุณยศวดีเดินทางไปกับเครื่องลำนั้นไม่ได้เนี่ยคือใครคะ
ก็เจ้าหน้าที่ของเครื่องบินนะคะมากันหลายคนนะคะค่ะ
พร้อมทั้งกับคุณกัปตันนะคะค่ะค่ะ
โดยให้เหตุผลว่าอะไรคะ
ก็เขาก็ให้ให้ เหมือนให้เรายอมรับว่าเราต้องเซ็นยินยอม
ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา
เขาจะปฏิเสธทุกกรณี

ดิฉันก็เลยบอกว่าถ้าดิฉันจะเซ็นดิฉันจะเซ็น
แค่ว่าถ้าฉันเสียชีวิตเนื่องจากโรควิงเวียน

ดิฉันยินดีจะไม่รับค่าอะไรทั้งสิ้น
แต่ว่าทางสายการบินไม่ยอมรับค่ะ
สายการบินบอกว่าเขาไม่ยอมรับทุกกรณีค่ะ
ถ้าเสียชีวิตค่ะ เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้เซ็นค่ะ ค่ะ อันนี้คือเหตุ
การรายละเอียดทั้งหมดถูกไหมคะมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมคะ ก็จริงๆวันนี้ก็อยากขอพูดถึงกัปตันนะคะคุณกัปตัน
วันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ถือโทษถือโกรธนะคะหรือว่ายังไงก็ยอมรับการตัดสินใจของกัปตัน
แต่ว่าดิฉันก็คิดว่ากัปตันน่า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
อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านความปลอดภัยทางการบินนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ ค่ะ อาจารย์เนื่องจากเวลาน้อยมากนะคะ ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญครับ
เข้าแบบนี้เลยว่าเป็นโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเนี่ยขึ้นเครื่องบินไม่ได้เหรอคะ
ผมขอให้ความเห็นในในเชิงวิชาการนะครับในในด้านความปลอดภัยทางการบิน
ไม่ได้คัดค้านความเห็นของใครนะครับก็ให้ในเชิงนี้ครับว่าในขณะที่การบินเนี่ย
เครื่องจะบินที่ความสูงประมาณสามหมื่นถึงสี่หมื่นฟิตนะครับบนเครื่องเนี่ยค่ะ
จะถูกปรับความดันบรรยากาศไว้ที่ แปดพัน ฟิต ปัญหาที่เกิดกับทางร่างกายคือความเปลี่ยนแปลงด้านความดันบรรยากาศ
เพราะฉะนั้นก๊าซต่างๆในร่างกายเนี่ยจะมีการขยายตัว โดยเฉพาะก๊าซในหูชั้นกลางตรงนี้นะครับ
ซึ่งตรงนี้ผมมองแล้วว่าในตำแหน่งหน้าที่ของ Pilot in Command หรือกัปตันเนี่ย
จะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องความปลอดภัยของทุกคนบนเครื่องนะครับเป็นเรื่องของความห่วงใยของกัปตัน
ต่อสวัสดิภาพของผู้โดยสารและการเดินทางทางอากาศของผู้โดยสารคนนั้นนะครับ ซึ่งขั้นตอนการปฏิบัติเนี่ย
ซึ่งยืนยันว่าสามารถเดินทางทางอากาศได้ครับ อาจารย์อาจารย์เดี๋ยวนะคะ
คือการตัดสินใจเนี่ยอยู่ที่กัปตันถูกไหมคะ ถูกต้องครับ
และถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าผู้โดยสารจะบอกว่าเขาเคยมีและตอนนี้ไม่มีอาการ
ตอนที่จะขึ้นเครื่องบินเนี่ยไม่มีอาการยังไงก็ขึ้นอยู่กับกัปตันเป็นคนมีอำนาจในการตัดสินใจถูกไหมคะ
ใช่ครับเมื่อกัปตันทราบแล้วว่าผู้โดยสารคนนี้มีอ่ามีอาการนะครับมีอาการน้ำใน
อาการบางสิ่งบางอย่างที่ส่งผลว่าอาการนี้มีแนวโน้มที่จะขยายตัวเมื่อมีการเดินทางทางอากาศ
ทางเขาก็จะพิจารณาขอหลักฐานทางการแพทย์ครับว่าสามารถเดินทางไหมด้วยความก็คือก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของผู้โดยสารครับ
เข้าใจคือถ้าจะยืนยันเนี่ยเรายืนยันด้วยตัวเราเองไม่ได้แต่ต้องใช้เอกสารจากแพทย์เท่านั้น
ใช่ครับแพทย์จะเป็นผู้ วินิจฉัยว่าผู้โดยสารท่านนั้นอาการป่วยท่านนั้นสามารถเดินทางทางการแพทย์ได้สามารถเดินทางทางอากาศได้ครับ

มองแล้วว่าในในเว็บไซต์ของหลายสายการบินและข้อมูลเนี่ยเขาให้ข้อมูลด้านนี้ไว้
ก็จะขอให้ให้หลาย ๆ ท่านเนี่ยลองศึกษาค้นคว้าข้อมูลตรงนี้ในในการเดินทางทางอากาศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อตัวท่านในการเดินทางต่อไปครับ
เข้าใจค่ะอาจารย์เนื่องจากเวลาเราน้อยแต่เราได้ประเด็นนี้เป๊ะเลยค่ะ
อาจารย์สมชนกไว้มีเวลารบกวนอาจารย์อีกนะคะขอบคุณค่ะ
ได้ครับด้วยความยินดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมได้คำตอบสำหรับกรณีนี้นะคะแต่มีอีกเยอะเลยค่ะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนนะคะในสัปดาห์หน้าคุณพีรวัตร อัธนาคจะมาทำหน้าที่แทนดิฉันที่รายการถามตรงๆนะคะ
ขอลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์ถัดจากคุณพีรวัตรเดี๋ยวมารับหน้าที่ต่อยังไงขอบคุณคุณพีรวัตรไว้ล่วงหน้า
แล้วเดี๋ยวพบกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป